เรื่องราวของภัยแล้งและการเตรียมพร้อมรับมือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
หนึ่งในคลองสำคัญที่เราคุ้นหูกันเป็นอย่างดี
โดยเฉพาะในช่วงปีมหาอุทกภัยน้ำท่วมใหญ่ก็คือคลองระพีพัฒน์
คลองแห่งนี้จะเป็นคลองที่ใช้สำหรับการระบายน้ำ
แล้วก็มีความสำคัญสำหรับระบบชลประทาน

เพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยน้ำในคลองนั้นน้อยมาก
จนกระทบต่อการผลิตน้ำประปา
ดังนั้นในปีนี้ครับกรมชลประทานบอกว่า
ได้ร่วมมือกับหลายหน่วยงานเตรียมความพร้อมเอาไว้แล้ว
และประชาชนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีตื่นตัวด้วยนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานโดยคุณระพีพันธ์เรือนศรีครับ เราก็ กังวลแต่ก็เตรียมนะเตรียมรองน้ำใส่ถังไว้ปกติที่บ้านพี่ก็จะลองเตรียมไว้อยู่แล้วนะอยู่กันสองคนก็จะลองทั้งข้างบนข้างล่าง เพราะว่า มันเป็นบ่อยอะอย่างปีที่แล้วเนาะน้ำไม่มีเลยประปาก็หยุด ต้องมาแบบคอยรถแจกน้ำอะมันก็ไม่ทันเขา ก็กังวลอยู่หน่อยนะป้าบอกตรงๆ
เสียงสะท้อนจากชาวบ้านย่านคลองสิบเอ็ดจังหวัดปทุมธานีบางส่วน
ที่เคยได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งเมื่อปีที่ผ่านมา
จากการที่น้ำในคลองระพีพัฒน์แห้งขอด
จนการประปาส่วนภูมิภาคต้องประกาศ
หยุดจ่ายน้ำในพื้นที่รับผิดชอบทั้งหมด
แม้จะกินระยะเวลาเพียง หนึ่งถึงสอง วัน
แต่เหตุการณ์ครั้งนั้นก็ส่งผลให้ประชาชน
ในพื้นที่ตื่นตัวรับมือกับภัยแล้งในปีนี้
ที่คลืบคลานเข้ามาอย่างรวดเร็วและหนักกว่าปีที่ผ่านมา

เพื่อรองน้ำไว้ใช้ตั้งแต่เนิ่นๆ
ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนที่อาศัยอยู่ริมคลองรังสิต
แม้จะใช้น้ำประปาในการอุปโภคบริโภค แต่ก็ไม่กังวล
เพราะยังสามารถสูบน้ำจากคลองขึ้นมาใช้หากจำเป็น
และมั่นใจในการบริหารจัดการของหน่วยงานภาครัฐ
ที่สำคัญปริมาณน้ำในคลองระพีพัฒน์ยังไม่แห้งขอด
คลองระพีพัฒน์บริเวณด้านหน้าโรงกรองน้ำของการประปาส่วนภูมิภาคอำเภอธัญบุรีแห่งนี้นะคะ
ถือเป็นจุดวิกฤตหนักเมื่อภัยแล้งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
แต่ณปัจจุบันนะคะปริมาณน้ำในคลองระพีพัฒน์ณขณะนี้ยังเต็มพื้นที่ค่ะ
โดยทางกรมชลประทานและก็การประปาส่วนภูมิภาคธัญบุรีก็ยืนยันนะคะว่าจะมีปริมาณน้ำเพียงพอในการผลิต
เพื่อแจกจ่ายให้กับประชาชนได้ใช้อุปโภคบริโภคไปจนถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ
ประเด็นดังกล่าวได้รับการยืนยันจากนายพิสิทธิ์พิบูลสิริผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตเหนือ
และนางสาวนุชนาถเอี้ยวสกุล ผู้จัดการกปภ.สาขาธัญบุรีว่า
ให้กับประชาชนกว่า หกหมื่น ครัวเรือน และจะไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยภัยแล้งปีที่ผ่านมา เพราะมีแผนรองรับเป็นอย่างดี
มั่นใจได้อย่างเต็มที่เลยนะครับในส่วนของปริมาณน้ำ
ที่จะส่งผ่านเข้ามาในคลองระพีพัฒน์แยกใต้หรือคลองสิบสาม
ในปริมาณน้ำในขณะนี้นะครับเราส่งมา ใช้ในพื้นที่
ทั้งหมด สาม ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ซึ่งจะใช้ในกระบวนการผลิตการประปาเพียงหนึ่งในสาม

ฉะนั้นจะมีปริมาณน้ำนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับถึงเดือนพฤษภาคมแน่นอนครับผม
การประปาสาขาธัญบุรีนะคะ ขอเรียนยืนยันด้วยความมั่นใจค่ะว่า
ขณะนี้ระดับน้ำที่กรมชลประทานได้กรุณาส่งมา
จนถึงหน้า หน้ารางชักน้ำดิบของสถานีผลิตน้ำคลองสิบสาม
อยู่ในระดับที่สูงเพียงพอที่ทำให้น้ำเนี่ยนะคะไหลเข้าไปในสระพักน้ำดิบอย่างต่อเนื่อง
สามารถจะผลิตและจ่ายน้ำได้ในปริมาณความต้องการของผู้ใช้น้ำตามปกติ
แม้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะให้ความมั่นใจว่า
มีน้ำเพียงพอต่อการอุปโภคบริโภคในช่วงหน้าแล้ง
แต่ประชาชนเองก็ต้องช่วยกันใช้น้ำอย่างประหยัด
เพื่อประคับประคองสถานการณ์ที่วิกฤตในปีนี้ให้ผ่านพ้นไปได้
รพิพันธ์เรือนศรี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน